สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะสภาพอากาศปีนี้
บ้านเราอากาศหนาวเย็นจริงคนกรุงบอกว่าหนาวเย็นโดยเฉพาะช่วงเช้านะคะ
ตื่นมาเย็นเยือกเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสภาพอากาศเนี่ยเราวัดได้ต่ำสุด สิบหก องศานะคะ
ดูนะคะวันนี้วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารและวันพุธนะคะ
อังคารหน้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
สภาพอากาศจะกลับมาหนาวเย็นอีกรอบ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ราวๆสิบเจ็ดนะคะองศาเท่านั้นเองคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเตรียมเสื้อกันหนาวกันให้ดีค่ะ
เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุมประเทศไทย
ทำให้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะพายุก็แรงไปด้วย
นะคะเพราะฉะนั้นเรือเล็กบริเวณฝั่งอ่าวไทยนะคะงดเดินเรือไปก่อนสักระยะหนึ่งค่ะ
ส่วนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะนอกจากต้องเผชิญกับหิมะตกแล้ว
ยังต้องเผชิญกับดินโครนถล่มด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
รัฐโอเรกอนนะคะต้องเผชิญกับฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทำให้เกิดดินโครนถล่มอย่างที่เห็นแบบนี้กู้ภัยต้องเร่งนะคะ
ช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ใต้ซากค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ